ตามกันที่ความคืบหน้าและความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีของ

ครูปรีชากับหมวดจรูน
เมื่อวานนี้ก็เรียกว่าน่าจะเป็นวันที่

ครูปรีชากับเจ๊บ้าบินตอนนี้อยู่ในห้องขังของกองปราบนะคะ
ก็วันนี้เนี่ยมีพี่สาวของครูปรีชาไปเยี่ยม
มีญาติของเจ๊บ้าบินไปเยี่ยม
พี่สาวของครูปรีชาไปเยี่ยมก็มีกาแฟเย็นไปให้
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็แอบได้ยินว่าครูปรีชาพูดกับพี่สาวตอนไปเยี่ยมว่า

ฟ้าที่เป็นเพื่อนสนิทของพี่สาวครูปรีชา
ก็ไปเยี่ยมก็ถามครูปรีชากินส้มตำไหม

บอกนอนกับพื้นเรียบไม่ได้เพราะก่อนหน้านี้ผ่าตัดมา

รวมทั้งความเคลื่อนไหวในฝั่งของหมวดจรูนด้วย

เพราะว่ามีคลิปเสียงโผล่ออกมาอีกแล้วนะฮะ
ซึ่งจะชี้แจงกันว่าอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ

วันนี้ที่กองบังคับการกองปราบราม

เพราะว่ามีผู้ต้องหาคนสำคัญอยู่สองคนนะครับ
คือครูปรีชานายปรีชาไคร่ครวน

กับนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน
แม่ค้าสลากที่ขายสลากให้กับครูปรีชานะครับ
ในคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแจ้งความเท็จนะครับ
เมื่อคืนนี้ถูกสอบปากคำเครียดทั้งคืนเลยนะฮะ
สอบปากคำช่วงเย็นไปเสร็จดึก

หลังจากนั้นก็ถูกคุมขัง
ทั้งสองยังปฏิเสธข้อกล่าวหานะฮะ

ยืนยันให้การเหมือนเดิมนะครับว่า
ซื้อสลากมาจริงสำหรับครูปรีชานะฮะที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง

ขายสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งให้กับครูปรีชาจริง
สรุปแล้วณขณะนี้พนักงานสอบสวนกองปราบราม
แจ้งข้อหากับทั้งสองคนสี่ข้อหานะฮะ
คือเมื่อวานสารอนุมัติหมายจับเนี่ยสามข้อหา

แต่ว่าตกลงพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาไปสี่ข้อหานะครับ
ก็คือมีความผิดฐานแจ้งความเท็จ

ให้เจ้าพนักงานจดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จนะครับ

สิบเวรได้สั่งผัดกะหล่ำปลีราดข้าว

ก็เป็นช่วงกำหนดเยี่ยมนะฮะ

ญาติของเจ๊บ้าบินก็มานะครับ
ฝั่งญาติของครูปรีชาก็เตรียมน้ำเตรียมอาหารเตรียมขนมมาฝากนะครับ
แต่ก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับผู้สื่อข่าวนะฮะ
บอกแค่ว่านำกาแฟมาให้ครูปรีชานะครับ
นี่ส่วนญาติของเจ๊บ้าบิน
บอกว่าเจ๊บ้าบินเนี่ยบ่นว่านอนไม่หลับ

ก็ได้ใช้เวลาเยี่ยมกันอยู่หนึ่งชั่วโมงกว่านะฮะ

ก็ช่วงสายสายพนักงานสอบสวนกองปราบ
ได้เชิญตัวครูปรีชาออกมาจากห้องควบคุมตัวนะฮะ

นำเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับสำนวนคดี

ไปสอบปากคำครูปรีชาเพิ่มเติม
แต่ก็ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดอะไรได้

แล้วจะแจ้งไม่แจ้งสื่อมวลชนยังไงก็

ครูปรีชาทั้งเจ๊บ้าบินไปถึงกองปราบ

เจ๊บ้าบินไปถึงก่อนสักสามโมงกว่า
ครูปรีชาไปถึงสักสี่โมงกว่า
ไปถึงปุ๊บก็สอบปากคำทั้งคู่
ยาวจนถึงเกือบสี่ทุ่มนะคุณภาคภูมิ
เมื่อวานนี้ที่เราติดตามกันนะคะ

ทางเจ้าหน้าที่ของกองปราบก็ต้องสอบปากคำ
ทั้งสองคนเพิ่มเติมยังสอบต่อ
เมื่อวานสอบปากคำเสร็จช่วงสามสี่ทุ่ม
ก็บอกให้พักผ่อนวันนี้สอบต่ออีกทั้งวัน
ก็จะครบกำหนดการควบคุมตัวแล้วก็ต้อง
นำตัวไปขออำนาจสารอาญารัชดาพิเศษฝากขัง
พรุ่งนี้นะคะศุกร์ที่สองมีนาคม
คือทางพนักงานสอบสวนมีอำนาจควบคุมตัว
ผู้ต้องหาได้ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมง
ดังนั้นพรุ่งนี้ก็ต้องขอฝากขัง
เมื่อวานนี้ทนายความของครูปรีชาและเจ๊บ้าบิน
ก็พยายามที่จะยื่นขอประกันตัว

บ้าบินหรือนางรัตนาพรก็ใช้หลักทรัพย
เงินสด เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท

ก็เป็นอำนาจของหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวน

ซึ่งก็คือพลตำรวจรีชาญวิมลศรี
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เป็นผู้พิจารณาว่าจะอนุญาต

เมื่อวานนี้เราก็สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์

เราก็สงสัยว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดราชการ
จะนับเป็นวันทำงานไหมสี่สิบแปดชั่วโมง
จะสามารถปล่อยตัวชั่วคราวในวันนี้ได้ไหม
ทนายความบอกว่าวันนี้ก็นับนะอยู่ในช่วงสี่สิบแปดชั่วโมง
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ไม่มีการพิจารณานะคะ
ชุดสืบสวนว่าจะปล่อยตัวชั่วคราวหรือเปล่า
คือถ้าดูจากรายงานแบบนี้แล้วพรุ่งนี้ตำรวจจะพาไปศาลเนี่ย
ทางศาลท่านพิจารณา ดังนั้นก็ต้องเตรียมหลักทรัพย
เตรียมเรื่องของตำแหน่งข้าราชการไปยื่นต่อสารพรุ่งนี้
ส่วนของการขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวเพราะว่าพนัก
ใช่พนักงานสอบสวนก็ยังคัดค้างการประกันตัวอยู่
กลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะ
วันนี้ช่วงบ่ายฟ้ามาค่ะ
นางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัย
ก็เป็นคนสนิทของพี่สาวของครูปรีชา
ก็มาให้ข้อมูลที่สนับสนุนครูปรีชามาอย่างต่อเนื่อง

ก็ไปเยี่ยมสักประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วก็ออกมาบอกว่าครูปรีชาสบายดี

เนี่ยค่ะก็บอกครูไม่เครียดไม่กังวลอะไร

ประกันตัวทนายความเขาก็เตรียมเอาไว้พร้อมเรียบร้อยแล้ว

ก็ถามครูว่าอยากกินส้มตำไหมหรือจะเอาอะไรเพิ่ม อ่า เนี่ยค่ะ

คือพนักงานสอบสวนก็นำตัวครูปรีชาไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
คุณผู้ชมที่กองกำกับการห้ากองบังคับการปราบราม
สื่อก็ได้มีโอกาสเห็นหน้าครูปรีชานี่
ออกมาก็ยิ้มแย้มไม่ตอบคำถามอะไร
สื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องของการขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือว่าขอประกันตัว

แต่สื่อมวลชนบอกว่าเจ๊บ้าบินเหมือนกับยิ้มไม่ออก

คือผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ๊บ้าบินเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง
แล้วก็พอเข้าไปนอนในห้องขังของกองปราบเนี่ยมันยิ่งเครียดไง

แล้วตอนกลางคืนเขาก็ต้องนอนพื้นใช่ไหมในห้องขัง
ใช่ครับ แต่เจ๊ก็ขอเจ้าหน้าที่ว่าขอเป็นเก้าอี้เอามาวางได้ไหม

เพราะเขาบอกว่าเขาผ่าตัดมานอนราบไปกับพื้นไม่ได้

บอกว่าเตรียมหลักทรัพย์เอาไว้ประกันตัวครูปรีชาและเจ๊บ้าบินแล้ว
รุ่งนี้ก็ยื่นกับศาลนะฮะ
ส่วนการตรวจค้นบ้านเจ๊บ้าบินเมื่อวานนี้แล้วมีรายงานว่าไปเจอหลักฐานสำคัญเป็นโพยกระดาษ
เขียนข้อความคำให้การว่าลอตเตอรี่ชุดดังกล่าวไปรับมาจากเจ๊พัดและขายต่อให้กับครูปรีชา
ซึ่งเป็นผู้ถูกรางวัลที่แท้จริงคือเหมือนกับข้อความที่จะเอาไว้ให้ท่องจำ
เพื่อใช้พูดให้การกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะมีรายงานว่าตำรวจได้เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับ
ซึ่งในชั้นการสอบสวนที่ตำรวจเก็บหลักฐานต่างไว้เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย
ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนด้วยนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าถ้าได้ประกันตัวไปจะออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับ
การสอบปากคำเมื่อคืนนะครับมีรายงานว่าครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
ก็สามารถทานอาหารได้นะครับเมื่อคืนนี้ตอนค่ำเจ้าหน้าที่ก็สั่งข้าวผัดกระเพรามาให้ทาน
ก็ยังมีสีหน้าที่เรียบเฉยอยู่ไม่ได้ถึงขั้นเคร่งเครียดอะไรนะครับ
แต่ว่าในส่วนของเจ๊บ้าบินก็อย่างที่เราเล่าให้ฟัง
ก็มีอาการเรื่องปวดหลงปวดหลังอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ความดันนะฮะ
ทั้งสองถูกแยกห้องขังนะฮะแต่ว่าอยู่ติดกันนะฮะ